ผมพาไปดูเรื่องหนึ่งแล้วกัน
เป็นวีดีโอคลิปที่โอ้โหเขาบอกว่าโด่งดังมากนะในโลกโซเชียล
ก็อยู่ในต่างประเทศต้องยอมรับว่าฮาโลวีนเนี่ยมันเป็นเทศกาลที่มาจากต่างประเทศถูกไหม

โอ้โหแล้วเด็กคนนี้นะแหมแต่งตัวเป็นผีได้น่ากลัวจริง

เพราะฉะนั้นอยากน่ากลัวแล้วใช่ไหมไปดูกันหน่อย

น่ากลัวมาก

ช่างได้หาชุดมาอย่างนี้แต่มาเล่นแถวเมืองไทยไม่ได้นะครับ

กลางค่ำกลางคืนมาเดินแบบนี้โอ้โหเตะแล้ววิ่งเลยนะฮะ

ด็กกับผู้หญิงกับหมาแมวเนี่ย
คุณลองนึกภาพเด็กคนนี้เดินมาข้างหลังคุณแล้วก็
พี่พี่ขอลูกอมขอลูกกวาดหน่อย

คือจริงแล้วมันเป็นชุดนะคุณข้างบนเนี่ยไม่มีคนอยู่นะ
น้องเขาตัวเล็กแค่นี้
เห็นไหมอันนี้คือหน้าเขาจริง
โอ้น่ากลัว ตายแล้วน้องเขากลัวตัวเองไหมคุณ? น่ากลัวจริงอะ
น่าจะกลัวนะเห็นกระจงกระจกน่าจะวิ่งหนีเหมือนกัน

อะไรอย่างนี้นะ เออ โอ้ตายตาย ก็สนุกสนานนะประเพณีของเขา